หลังๆเราจะลงรูปสวยๆมาแบบเนี้ยแล้วแบบ มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตว่าแบบหน้าเราหน้าเราเปลี่ยนแบบเรานอยไหมว่าแบบเออเราโดนอีกแล้วอะไรแบบนี้ ค่ะ นอยไหมเหรอคะ ไม่นอยแล้วค่ะ

ถ้าเกิดค่ะว่ามันเกี่ยวกับอะไร

เพื่อที่จะเอาไปปรับปรุงใช้

แต่ถ้ามันเป็นก้อนหินเราไม่จำเป็นต้องเก็บขึ้นมา

ส่วนมากเลือกที่จะไม่ตอบโต้ใช่ไหมครับไอซ์ ใช่

ไอเลือกที่จะอยู่เฉยมากกว่าค่ะ

มันไม่น่าจะจบลงด้วยแบบดีอะค่ะ

ความมั่นใจเนาะ ความมั่นใจไม่ได้ไม่ได้น้อยลงค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าเราทำอะไร ของตัวเราเอง
แบบว่านอยแบบว่าเรื่องที่จะปิดไปเราไม่

ไม่เคยไม่เคยแคปไว้เลยค่ะพี่ไม่เคยแคปเลยค่ะ เราอยากให้เป็นตัวอย่างไหมว่าแบบว่าเราอยากแบบให้มันเป็นตัวอย่างแบบว่าการ
คือไอไม่ตัดสินคนเอ่อจากการที่เขามีความคิดเห็นที่แตกต่างกับเราค่ะ
คือเขาอาจจะมองหรือเสพข่าวมาในอีกในแง่มุมนึง

เพราะฉะนั้นไอก็ไม่ตัดสินว่าเขาเจอเรื่องอะไรมาบ้างในชีวิต

เพราะฉะนั้นไอก็คิดว่าไอไม่อยากตัดสินใครแบบนั้น

แม้แต่กระทั่งตัวเองหรือคนอื่น เวลาที่

แรก ๆ อาจจะอาจจะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย

ยังมีคนก็ต้องขอบคุณนะคะ

อย่างเวลาลงรูปเวลาหลายคนก็อาจแบบอาจจะมีแบบว่าแต่งแอปพลิเคชันแต่งรูปให้ดูสวย ให้ดูความมั่นใจมากขึ้น ค่ะ
อยากมี เข้าแอปพลิเคชันบ้างที่ช่วยแต่งรูปสวย ค่ะแอปใช่

อย่างนี้ อย่างนี้จะมีทำอะไรเพิ่มอีกไหมคะ ค่ะ ทำ

มอะไรอย่างเงี้ย เพิ่มความมั่นใจอะค่ะ

ก็เป็นเราอย่างนี้แล้วก็เราก็ยังมั่นใจอยู่
แล้วแต่แบบว่าคอลเลคชันใหม่จะมา ก็ไม่แน่ในอนา

เดี๋ยวจะมาอัปเดตทุกคนให้รู้ค่ะว่า
อ๋อวันนี้จะไปทำอันนี้อัพอัปเกรดแล้วนะ

นำผมไม่คงไม่เป็นกูรูขนาดนั้นค่ะ
ไม่ไม่เก่งขนาดนั้นหรอกค่ะ มีคนเข้ามาขอคำปรึกษาเยอะไหมแบบการว่าทำ

เราอาจจะไม่ได้สวยขนาดนั้นก็ได้พี่

ค่ะ เราก็มั่นใจในแบบของเราค่ะ